หลายคนก็บอกว่าเจอมาต่อเนื่องเหมือนกันนะ
กรณีที่มีคนโทรมาแล้วก็อ้างชื่อใครไม่รู้
บางทีก็บอกว่าเป็นเพื่อนบ้างเป็นญาติบ้าง
ตังค์ไปแต่เขาไม่ยอมใช้
ดังนั้นก็เลยโทรมาหาเราเนี่ยให้เราต้องใช้แทนเพื่อน
ใช้แทนญาติ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเราก็ไม่รู้จัก ค่ะ
คนที่เขาอ้างชื่อนั้นหรอกแต่ว่าคราวนี้ค่ะมาอีกแล้ว
แต่ว่าเล่นกับใครไม่เล่นโทรมาหาใครรู้ไหม
โทรหาอายการเจอซะหน่อยจัดซะหน่อยค่ะ
มีบัตรประชาชนของเขาใช่ไหมครับ
กู้เงินสามพันเนอะ ครับ อ๋อครับครับแล้วแล้วจะให้ผมทำยังไงครับ
พี่ช่วยติดต่อเขาหน่อยได้ไหม เออ

นี่เบอร์พี่นะ โอ้โห นี่ค่ะผู้ชายเสื้อขาวผูกเน็กไทนี่คือ
อายการค่ะคุณผู้ชมเนี่ยอยู่ที่สำนักงานอายการจังหวัดชายภูมิ
คือนายพิษนุอภิรัตมนตรีแล้วเอาคลิปนี้นะมาโพสต์
ลงในเฟซบุ๊กบอกว่าเนี่ยตอนที่มิจฉาชีพโทรมาหาผม
เขาเป็นผู้ชายนะเมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมตอนที่เขาเปิด
แล้วมุกเดิมๆโอ้โหดูแบบยิ่งใหญ่เหลือเกินเรียกตำรวจว่าเป็น
นะหมารับใช้ เออแล้วก็มาขู่เนี่ยค่ะมาขู่ นี่
คุณพิศนุเนี่ยบอกว่าค้ำประกันหนี้เงินกู้ให้ใช่ไหม
ดังนั้นเนี่ยคนที่ต้องใช้เนี่ยคือคนค้ำคือตัวคุณพิษนุ
จ่ายมาใช้หนี้แทนเพื่อนมาสามพันบาท แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่จ่ายนะ
เดี๋ยวจะประจานทางโซเชียลเดี๋ยวจะทำร้ายร่างกายเนี่ย
ซึ่งเราก็ติดต่อไปที่คุณพิษณุนะก็เล่าให้ฟังบอกเหตุการณ์เนี้ย ผมอะเจอเป็นรอบที่สองละงั้นผมฝากเลยละกัน ผมฝากไปถึงกลุ่มมิจฉา
บอกว่ารู้นะว่าเหงาแต่ไปหาอาชีพอื่นทำเถอะไปหาอาชีพที่มันสุจริตทำเถอะแล้วก็ฝากเตือนด้วยว่าเนี่ยทุกคนเลยถ้าเกิดว่ารับสายแบบนี้นะอย่าเพิ่งตระหนกตกใจอย่าหวาดกลัวบางคนเนี่ยพอได้ยินมันขู่หน่อยนะอุ๊ย
ถ้าเจอแบบนี้ เอามือถืออีกเครื่องหนึ่งมาอัดคลิปเอาไว้เลย
แล้วก็แจ้งตำรวจในมุมของอายการเนี่ยนะคะ
บอกว่ากรณีมิจฉาชีพที่โทรมาแบบนี้นะมันผิดอยู่แล้ว
ฐานก็คือเข้าข่ายคมคู่ให้ตกใจกลัว
สร้างความเดือดร้อนรำคาญพยายามช่อกง
ดังนั้นอัดคลิปแบบนี้ไว้แล้วก็เอาไปแจ้งความให้ตำรวจจัดการได้เลย
อย่างที่อายการพิศนุบอกว่าผมเนี่ยมีเบอร์โทรศัพท์นะ

แหมต้องเจอต้องเจอเร็วนี้แหละปลายสายที่โทรมานะ
ก่อนหน้านี้เคยมีกรณีโทรไปหาตำรวจก็มี
ค่ะ ใช่ เออ แบบเดียวกันเลยโอ้โทรหาถูกคนนะ